คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุที่จังหวัดสระบุรีกันบ้างนะครับ
มีชายวัยสี่สิบหกปีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ถูกแทงร่างพลุน สิบเอ็ด แผลเลย ดับคาห้องเช่าเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นคาดว่าเป็นการฆ่าตัวตายเหรอ

แต่แทงตัวเองถึงสิบเอ็ดแผลเลยนะฮะ

เออแต่ทีนี้อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่สันนิษฐานนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบตรวจพิสูจน์ทั้งหมดก่อน
แล้วก็สงสัยหลายประเด็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นปมชู้สาวหรือว่าฆ่าชิงทรัพย์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ
คือตำรวจสภ.เมืองสระบุรีได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีคนเสียชีวิตที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เมื่อเข้าไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานก็พบว่าเป็นศพของชายวัย สี่สิบหก ปีนะครับ
สภาพศพ เสียชีวิตตะแคงบนที่นอนสวมเสื้อยืดสีแดงแขนสั้นกางเกงยีน
นอกจากนี้นะครับก็พบมีดสปาต้ายาว สี่สิบ เซนติเมตรตกอยู่ข้างศพด้วยนะครับ
ตรวจตามร่างกายพบบาดแผลถูกแทงจำนวน สิบเอ็ด แผล มีบริเวณหน้าท้อง สี่ แผลจนไส้ทะลักออกมานะครับ
บริเวณลำคอสามแผลกกหูด้านขวาแล้วก็ท้ายทอยอีกสี่แผลนะครับ
ใกล้กันเนี่ยกับศพเนี่ยนะฮะ ก็มีเลือดเนี่ยนองอยู่เต็มพื้นห้องเลยนะครับ
โดยภรรยาของผู้เสียชีวิตซึ่งทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ที่ทำงานแห่งหนึ่งใกล้ที่เกิดเหตุ
บอกว่าเธอมาอยู่กินกับผู้ตายที่ห้องเช่าห้องนี้ประมาณหนึ่งปีแล้ว
โดยก่อนจะมาพบศพนะครับเพราะว่าเธอเลิกงานประมาณสักสามทุ่ม
เมื่อกลับมาที่ห้องพักก็พบว่าภายในห้องปิดไฟมืดตื้อเลย
ซึ่งผิดสังเกตเพราะธรรมดาตัวสามีจะอยู่ในห้อง
ทุกวันสามีจะเปิดไฟเอาไว้และประตูห้องก็ไม่ได้ปิด
แต่เมื่อเดินเข้าไป ก็พบว่าสามี นอนเลือดไหลเต็มที่นอน
ตอนนั้นตกใจมากตั้งสติรีบเขย่าตัวสามีแต่สามีเนี่ย แน่นิ่งนะครับ
แล้วก็เธอเอามือไปจ่อตรงจมูกปรากฏว่าไม่มีลมหายใจแล้วนะครับ
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของผู้ตายบอกว่า ผู้ตายเนี่ยนะฮะชอบกินเหล้าทุกวันแล้วก็ไม่สูงสิงกับใคร
ถ้ากินเหล้าก็จะมีเหตุทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ
บางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันสำหรับสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากความหึงหวงภรรยาซึ่งภรรยาเนี่ยมีอายุน้อยกว่าคือผู้ตายอายุสี่สิบหกปีคุณ
อายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเองนะครับก็ห่างกันประมาณยี่สิบห้าปี
อกจากนั้นนะครับผู้ตายยังเป็นเพื่อนกับพ่อภรรยาอีกด้วยนะฮะ
ซึ่งผู้ตายเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็เลิกรากับภรรยาเก่ามีลูกชายติดในหนึ่งคนนะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่นะฮะก็จะเร่งพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดนะครับ
การเก็บหลักฐานของกลางจากที่เกิดเหตุชนะสูตรศพนะครับ
แล้วก็จะมีการสันนิษฐานถึงสาเหตุการเสียชีวิต
คือในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายคงกินเหล้าจนเมา
เกิดความเครียดเนื่องจากระแวงภรรยาจะปันใจให้ชายอื่นนะครับ
อาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ว่าเนี่ยก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่
ฆ่าตัวตายไม่น่าจะแทงตัวเองได้ถึงสิบเอ็ดแผลขนาดนั้นนะครับ
ไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะเช่นปมชู้สาวหรือว่าการฆ่าชิงทรัพย์
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลสืบสวนสอบสวน
ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
และจะต้องรอผลการตรวจสอบหาหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
เพื่อสรุปถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ